ดูว่าสุดสัปดาห์นี้ทิศทางของสบคจะเป็นอย่างไร
มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้วก็เชื่อว่าทุกฝ่ายนั้นน่าจะเตรียมการในการรับมือได้ครับ
โปรแกรมล่าสุดนะครับแน่นอนครับการแพร่ระบาดของโควิด
ที่จังหวัดสมุทรสาครก็มีคำสั่งเลยครับ
จากจังหวัดเองเรื่องของมาตรการในการเฝ้าระวัง
แล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของการติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ให้ปิดสนามกีฬาของรัฐแล้วก็ทุกแห่งในจังหวัด
วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมก็ต้องเลื่อนออกไปแล้วก็อาจจะมีผลกระทบ
นะครับในเกมไทยลีกคู่อื่นด้วยที่จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบหก แล้ว
ก็ยี่สิบเจ็ดนี้ประเด็นนี้ครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่าสมาคมก็ประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงใช้กฎเดิมก่อนคือเข้าชมได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ของความจุสนาม ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีประกาศของทางสบคออกมา
ก็ยังยึดคำสั่งนี้อยู่ส่วนประเด็นเรื่องของฟุตซอลไทยลีก
สัปดาห์ที่ผ่านมามีการแข่งขันแบบปิดเนื่องจากฟุตซอลถือเป็นกีฬาในร่ม
และมีโอกาสเกิดการแพร่ระบาดได้ง่ายกว่าจึงมีนโยบายป้องกันในเบื้องต้นครับ